ออกสามแซ่บ เป็นไงสนุกไหมสนุกไหม

ตีกันไปแล้วกี่นาทีตีตีกี่นาที

แรกแล้วก็ไหนจะต้องเซ็นเซอร์ดูดคำด่าต่างอีก

ถามหนึ่งคำถามนู่นตอบไปถึงอนาคตตอบไปสามสิบ
มาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้วนะฮะ วันนี้เป็นยังไงฮะ ฝุ่นสะใจกันไหม ได้เนื้อเทปเลย หุ่นฝุ่นน่า
น่าเป็นห่วงแม่บอกคนเข้าโรงพยาบาลเยอะมากวันนี้ ก็เราเตือนกันตั้งแต่เมื่อวานใช่ป่ะคะที่บอกว่าเอ่อ
ถ้าให้ไล่เรียงวันก็คือ ยี่สิบ ไปจนถึง ยี่สิบแปด มกราคมก็คือเกือบสิ้นเดือนเลยนะคะ

ถ้าไล่เป็นวีคไปเนี่ย

แต่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ และ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด เนี่ยนะคะ

โดยเฉพาะกรุงเทพกลาง กรุงธนเหนือ แล้วก็กรุงธนใต้นะคะ

หายใจให้เต็มปอดหรือควรกักไว้หน่อย

ทีนี้พออากาศเย็นที่ภาคอื่น
มันก็จะเกิดฝนที่ภาคใต้ สำนักเอ่อ อ่าใช่ครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาเขาก็เลยออกประกาศเหมือนกันนะคะ
เรื่องฝนตกหนักทางภาคใต้บอกว่าคลื่นเนี่ย
สูงได้สองถึงสามเมตรเลย
เพราะมันมีมวลอากาศเย็นจากจีนค่อนข้างแรงเหมือนกัน

ที่จะลงมาที่ประเทศไทยตอนบนกับทะเลจีนใต้
มกราคมก็เลยจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรนะคะ

ส่วนอ่าวไทยเองก็กำลังลมแรงคลื่นสูง

รสุมตะวันออกเฉียงเหนือปกคลุมอ่าวไทย
แล้วก็ภาคใต้มันจะแรงขึ้นจากเดิมอีก
เพราะมวลอากาศเย็นกำลังแรงอีกระลอกหนึ่งจากจีน
จะแผ่เสริมมาอีกรอบนึง
เพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องของ

ใครที่มีบ้านอยู่แบบริมริม น้ำริมทะเลริมชายฝั่งอะไรอย่างเงี้ย ริม ชายฝั่ง

และจังหวัดที่คาดว่าฝนจะตกหนัก

กรุงเทพไม่ตกอะมันตกภาคใต้

กรุงเทพไม่ตกค่ะที่จะตกคือภาคใต้หมดเลยนะคะ
นครศรีธรรมราชพัทธลุงสงขลาปัตตานียะลา
นราธิวาสกระบี่ตรังสตูนค่ะ
ก็คือภาคใต้เนี่ยเฝ้าระวังไปเลย
ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนนะคะ
ให้ติดตามข้อมูลได้ทั้งจากกรมอุตุนิยมวิทยา
แล้วก็เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา
หรือเอาง่ายใครอยากจะโทรถามอะ
ไม่รู้จะเข้าตรงไหนยังไง
ชั่วโมงนะคะโทรถามได้ตลอดเลย
ต้องระมัดระวังถึงวันที่ยี่สิบเก้ามกรามันเจ็บคอเธอ
มันเจ็บคอแล้วแบบรู้สึกว่าหายใจไม่โล่งอะ
ของพี่มีเสลดมดครับผมมีเสลดแล้วขุ่นขุ่นด้วย
นะฮะก็เลยรู้สึก ไม่รู้ว่าไหนโควิดหรือพีเอ็มอะใช่ไหมตอนนี้

กี่ชุดเราไปบริษัทเธอแบบมันก็ไม่รู้ว่ามันโควิดหรือพีเอ็ม

เมื่อเขาประกาศว่ามีผลต่อสุขภาพ

จริงนะครับผมมาพร้อมอากาศหนาวด้วย
แล้วก็ที่สำคัญคือหกสิบเอ็ด หกสิบเอ็ด เขต

อย่างหนักหน่วงช่วงนี้นะครับไปไหนเราก็ต้องใส่แมสด้วยออกกำลังกาย
ไอ้เครื่องที่เราเก็บไว้ต้องใช้แล้วไหมเนาะเครื่องไอ้นั่นน่ะ
อะไอ้เครื่องที่เมื่อก่อนบอกป้องกันโควิดอะ นั่นน่ะเออมันป้องกันโควิดไม่ได้หรอก อืม
ที่ช่างผมแม่ชอบชอบห้อยใช่ไหม
นี่ใช่ไหมคะที่ห้อยคอห้อยอะไรกันใช่ไหมคะ

อันนั้นมันเหมือนเป็นเครื่องกรองอากาศเล็กอะค่ะ

ก็คือในระยะระยะนี้น่าจะพอไหว
คือมิ้นเห็นมันมีที่มันเป็นที่เขาห้อยคอไว้ติดไว้แล้วก็ที่เหมือนกับตั้งโต๊ะใช่ป่ะคะ
แต่ถ้าเราออกไปที่กว้างจริงก็

เพราะฉะนั้นก็ได้แค่แบบแค่บริเวณใบหน้าแต่ก็ยัง save แต่ก็
กว่าไม่มีอะดีกว่าไม่มี แต่ว่าใช่ใส่หน้ากากมันก็ safe สุดเพราะว่า มันกรอง หน้ากาก ต้องเป็น เอ็น เก้าสิบห้า อย่างนี้ไม่ได้นะอย่างนี้ไม่ได้นะเธอ อ่าอันนี้อันนี้โควิดไม่อ่าไม่ได้ โควิดไง
แต่ไม่ได้ป้องกันเข้าที่เราใส่ใส่กันเนี่ยป้องกันไม่ให้ออก เข้า ต้องหนากว่านี้เนาะแม่เนาะ เพราะที่เอาหยิบมาใส่ช่วงนี้ก็คือฝุ่นแหละ มันจะรู้สึกแบบระคายคอเหมือนแบบ ถูก

ทันไหมคะ ต้นไม้
ประตูมาคือฝุ่นเกาะต้นไม้เต็มเลยนะฮะ
ลดน้ำสิคะพี่เราต้องลดน้ำค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังด้วยนะถ้าฝนตกก็จะช่วยได้เยอะเลยทีเดียว
แต่ก็มาพร้อมอากาศหนาวด้วยนะฮะก็ถือว่าได้อย่างสีอย่างเนาะนะครับผม

แน่นอนหลังจากวันนี้รายการของเราก็จับตามองไทยรัฐทีวีทั้งช่องเลยดีกว่า

เราก็จะจับตามองการเมืองอย่างช่วงไทยรัฐนิวโชว์ก็จะมีช่วงการเมืองเข้ามาเยอะ ขึ้นแล้ว ใช่

เริ่มจะมีการเมืองเข้ามาฉันนั่งดูเสาร์อาทิตย์นั่งดูไทยรัฐนิวโชว์

รักมาก สองทุ่มเป็นต้นไป
นั่งดูตั้งแต่บ่ายก็จะดูว่าก็จะเริ่มมีการเมืองมากขึ้น
ก็จะเห็นปฏิกิริยาของไม่ว่าจะเป็นอะคันดิเดตทั้งหลาย

มันเกิดขึ้นอะไรเกิดขึ้นเราไม่ได้เล่าเพราะเมื่อวานไม่อยู่

มีก็ถามทั้งในจอและออฟซีด้วยนะ
การทำงานตรงนี้อยู่แต่แบบวันที่ไปเยาวราชอะไรอย่างเงี้ย
นักข่าวก็พยายามถามอีกคุณเศรษฐาก็ตอบแบ่งรับแบ่งสู้
แต่ว่าคุณอุ้งอิ๊งอะยิ้มกว้างมากก็เลยเป็นแบบเอ๊ะมันมีนัยยะอะไรไหม
พี่มดต้องถามพี่มดเนี่ย ก็พี่ก็ว่าเขาน่าจะเป็นหนึ่งในคันดิเดต
ถูกต้องถูกวันนี้ก็เริ่มเปิดตัวแล้วเพราะว่า
เพราะว่าสังเกตว่าตอนนี้แคนดิเดตแต่ละพรรคต้องเปิดตัวแล้วค่ะ อ่า
เพราะมันมีแววว่าวาเลนไทน์ อ้าวไม่รู้มอบดอกไม้เหรอ อะ สิบสี่ งบกกตก็ออกมาแล้ว
งบที่ให้จัดการเลือกตั้งทั่วประเทศ สิบสี่หรือเปล่า ครับผม
หรือจะเป็นสิ้นเดือนหรือเปล่า กุมภาพันธ์สิ้นเดือนกุมภา
แต่ไม่ใช่มกราเนาะหรือจะเป็นสิ้นเดือนกุมภาพันธ์หรือเปล่า
แววแวว แววแวว ได้ยินว่าแบบนั้นเนาะ
แหมแว่วของพี่มดนี่ดังเดซิเบลเบอร์ไหนคะเนี่ย แล้วแววแบบ แววร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยมด แวว นะฮะว่า
ว่าวแล้วแหละอันนั้นอะ หรือจะเป็นวันที่เรากำลังบอกรักกันอยู่
มันจะต้องการสื่อการบอกรักอะไรหรือเปล่า อ่าฮะ หนูเขียนแล้วนะหนึ่งสี่
วันนี้วันที่เท่าไหร่อะ อ่าฮะวันนี้ยี่สิบสี่
หรือจะเป็นสิ้นเดือนตอนปิดสมัยประชุมสภา ก็คือสิ้นเดือน กุมภา สิ้นเดือน
ก็คือยุบก่อนหมดวาระเนี่ยหนึ่งเดือน เพราะว่าหมดวาระมันคือ
ยี่สิบสี่มีนาก็ยุบก่อนหมดวาระเดือนหนึ่ง ครับ
ถูกต้องป่ะ ขนาดเดียวกัน วันนี้ คนก็จับตามองอีกคู่หนึ่ง
คุณเศรษฐากับน้องอิ๊งเขาเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วล่ะว่า
อยู่พักเพื่อไทยคุณ เศรษฐาสมัครพรรคเพื่อไทยเรียบร้อยแล้ว ค่ะ ใช่
สอสอแล้ว ถูกต้องพิธาบอกว่าส้มทั้งกรุงเทพ ใช่ อ่า
ถูกต้องป่ะ ฮะ ตรุษจีนเยาวราช ต้องต้มไหมเพราะช่วงนี้ตรุษจีนไง อืม
หมายถึงยังไงผลโพลออกมา เราเห็นพัก แจกส้มอะมีคนแจกส้ม
เราเห็นผลโพลออกมาอันดับหนึ่งคือเพื่อไทย
อันดับสองกลับกลายเป็นก้าวไกล
สองอันดับที่เป็นแบบระดับสูงที่ที่ผลโพลออกมา
แต่โพลทั้งหลายก็ไม่รู้เท่ากับวันที่กากบาท
ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงมันเปลี่ยนไปเรื่อย
คุณพิธาก็ลงเยาวราช ถูกต้อง ไหมครับ ใช่ ค่ะ ครับ
อ้าวสองซุปเปอร์สตาร์ของฉันล่ะโอ้โห

แต่แม่บิ๊กป้อมก็บอกว่าเขาไปไปไหว้พระส่วนตัว

ตอนนี้หลายคนเป็นห่วงบิ๊กป้อมมากว่าโอ้โหเดี๋ยวแบบน้ำตา

คนแซวว่าปาดหน้าเค้กอีกแล้วเหรอ
แบบว่าทำไมบิ๊กตู่ลงไปปุ๊บบิ๊กป้อมจะต้องไปก่อน

เป็นแบบเสื้อหนังใช่ไหม เป็นเสื้อหนังแล้วใส่กางเกงยีนนี่ ใช่ใช่เสื้อหนังหมด

ห้ามเรียกเขาลุงนะเรียกเขาพี่
พี่ป้อม พี่ใหญ่ ขนาด เดียวกันนายกใส่สูท แต่วันนั้นก็ไม่ได้ไปลงไปในฐานะนายก เขาใส่กางเกง ยีนเรียกเขาพี่ ใช่ครับ ฮะ

ลงไปในฐานะนายกแต่ในระหว่างที่แกลงอยู่ปุ๊บคนก็ตะโกน
ลุงตู เมื่อไหร่จะออก แม่ก็ไปตะโกนไปไปทำให้แกอารมณ์เสีย อ่า นี่

ครับผมวันนี้วันนี้เป็นการประ
คอรมอแน่นอนก็จะเจอทั้งสองปอแหละบิ๊กป๊อกกับบิ๊กป้อม
รู้สึกบิ๊กป้อมเขาไม่ตอบคำถาม

นายกแถลงข่าวแบบใหม่ นายกเลิศมากนายกบอกว่าผลงานประชุมทุกอย่าง อยู่ในนี้แล้วเดินไปเลย เฟี้ยวสุด คุณเห็นแถลงข่าวกันไหม ถือมาสองแผ่น อ่านเอง น่ะแกโกรธไง ครับผม
เคยการเห็นการแถลงข่าวแบบนายกไหมล่ะ

ข่าวประสานเสียงกันแบบไม่ได้หมายว่าอ้าวท่านนายกเนี้ย
มาถึงโพเดียมแล้วนึกว่าท่านจะแถลงซะหน่อย

แต่วันนี้พลเอกประยุทธ์เนี่ยเขาเปิดเผยวันนี้เป็นการประชุมคอรมอ

ถือว่าความจริงเป็นกำหนดการมาแล้วหลายวัน
ในการแก้ปัญหาที่ดินทำกินต้องไปดูแลเรื่องเกษตรกรแล้วก็ที่ดินทำกินเนี่ย
หลังจากที่ท่านเนี่ยได้รับการร้องเรียน

ทั้งหมดที่นายกไปเนี่ยในเวลาราชการทำงานตามกรอบ
ของนายกรัฐมนตรีรัฐบาลอยู่แล้ว
ส่วนปรากฏบอกนี่เนี่ยเดี๋ยวชุมพรเขาจะลงพื้นที่กันแล้ว
ชุมพรจะลงพื้นที่นายก
แต่ได้ข่าวบิ๊กป้อมจะลงก่อนวันนั้นด้วย

อย่าลืมว่าตอนนี้แกอยู่คนละพักกันแล้วนะ

รวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐ
คนวางรูดนี่เป็นคนเดียวกันหรือเปล่านะ
ไม่รู้เขาบอกอ้าวมันเป็นการแย่งซีนกันเองหรือเปล่า

เขาบอกว่าเหมือนกันว่าอ้าวเรื่องนี้จะไปรับใครวะ

สมมุติไปรับบิ๊กป้อมแล้วยังจะมารับบิ๊กตู่ทันเหรออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเขาลงคนละเวลากันนี่ ก็ไม่
รู้แต่ทำไมต้องวันเดียวกันไง ภาพที่ออกมาที่ประชุมคอรมอก็กระหนุ่งกระหนิงกันนะตอนประชุมคุยกัน
แต่จดหมายแกก็ออกมามาพูดตรงแล้วนี่

นักข่าวถามแกก็ตอบไปก็เอาอ้างอิงอ้างอิง
จากคำตอบ แกก็บอกแกก็ไม่ได้เขียนของแกเอง
คนเขียนนะแกแค่อ่านแล้วก็ตรวจก่อน
ตามองว่าทำไมจะต้องลงพร้อมกัน
ชุมพร๒๘มกราคม
จะเป็นเวทีการปราศัยครั้งแรกของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ
ซึ่งเขาว่ากันว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยเสียงที่ภาคใต้ยังดีอยู่อ่า

คนภาคใต้ยังเรียกร้องพลเอกประยุทธ์อยู่
พลเอกบอกเรื่องนี้เดี๋ยวค่อยว่ากัน
เป็นเรื่องของพักรวมไทยสร้างชาตินะฮะ

พลเอกประวิทย์วงสุวรรณเนี่ยจะลงพื้นที่ชุมพรด้วย
พลเอกประยุทธ์ก็ใครจะไปก็ไป
แผ่นดินผืนนี้ใครไปไหนก็ไปได้ไม่ใช่เหรอ

ปาดหน้าด้วยปาดหน้าออกขึ้นขนาดเสียงกันหรือเปล่า
แกก็อารมณ์เสียเลย อารมณ์ฉุนเฉียวเลยว่า
ผู้สื่อข่าวพยายามถามต่อถึงประเด็นว่า
พลเอกประยุทธ์ก็กล่าวตัดบทว่าไม่มีแล้วพอแล้ว
ส่วนการลงพื้นที่ในเวลาใกล้เคียงกันจึงเลี่ยงที่จะมองแบบนั้นไม่ได้
เอกประยุทธ์กล่าวเสียงดังว่าผมไม่ได้ผูกขาเขาไว้นี่นะ
ไปฟังซะหน่อยมีไหม ผมไม่ได้ผูกขาไว้นี่นามีไหม
พรรคก็ไม่ต้องการหาเสียงอะไรก็ว่ากันไปนะผมก็ต้องกำหนดบทบาทตัวเองให้ชัดเจนแค่นั้นเอง แต่แต่คนก็ชอบไปมองกันเรื่องที่คน
ที่มองอะก็มีพวกคุณอะมองคนอื่นก็ไม่ค่อยมองอะ ต่อไป ไม่แต่ต่อไปแล้ว แต่ว่า ที่เกิดขึ้นทั้งสองท่านลงในเวลาใกล้เคียงกันมันก็ทำให้คนมอง ผมไม่ได้
ขาเขาไว้นะ ท่านก็ไม่ได้ผูกขาผมผมไปไหนก็ไปได้
ไปไหนก็ไปได้ ไปเวลาเดียวกันก็ได้ ไม่มีปัญหาหรอก
มองว่าเป็นยุทธศาสตร์ไหมคะเพราะว่าในกระแส
คุณครับพี่ อืม
หงุดหงิดไหมล่ะ ดุดันไม่เกรงใจใคร มีจังหวะมองแรงนะคำถามแต่
ว่าพอมีมองปึ้งปุ๊บแล้ว ไปเลย ผมไม่ได้ผูกขาเขาไว้นี่นะ
ท่านก็ไม่ได้ผูกขาผมไว้ผมไปไหนก็ได้
ท่านไปไหนก็ได้ไปเวลาเดียวกันก็ไม่ได้มีปัญหา

แล้วกลับมาดูเขาจะไปไหนกันต่อค่ะ ช่วงหน้าสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาครับ
ทุกคนคะ ทวงหนี้อย่างไร ครับผม อืม
ให้เป็นไวรัล
และทวงหนี้อย่างไรให้โดนฟ้องนะคะ ครับผม
เขาบอกว่าเป็นคลิปไวรัลในโลกออนไลน์นะคะ
ก็คือในติ๊กต๊อกนี่แหละมีเจ้าหนี้รายนึงเขาไปทวงหนี้ลูกหนี้
แต่วิธีการทวงหนี้ของเขาไม่ได้กระโชคโฮกฮาก อ่า
ไม่ได้ไปพ่นสีหน้าบ้านไม่ได้ไปแบบอารวาสพังประตูบ้าน

เขาทวงหนี้ด้วยเสียงเพลง ยังไงฮะ
อ่าใช่ โดนัทยังมีรูแล้วเมื่อไหร่ยูจะมีใจ
เขาบอกว่าขอแปลงเพลงซะหน่อยเป็น
วันนั้นยืมตังกูแล้วเมื่อไหร่สูจะคืนเงิน
ขอดูคลิปหน่อยได้ไหมคะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่พักเที่ยงกินข้าวแล้วเดี๋ยวพี่รอรอเนี่ยเดี๋ยวมีค่าเรียนพิเศษอีกไหนจะค่าข้าวก็คอแห้ง ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่พักเที่ยงกินข้าวแล้วเดี๋ยวพี่รอรอเนี่ยเดี๋ยวมีค่าเรียนพิเศษอีกไหนจะ
ค่าข้าวอีกโอ้ยอดเป็นแสนแสนเลย
น้องไปเอาของพี่มาบอกลงทุนขายของเนาะ

กลายเป็นว่าน้องก็มาปิดประตูเงียบเนาะ

กูไม่ใช่กุมารทองแน่ตอนแรกคิดว่าเป็นกุมารทอง
ไม่ใช่หรอก พอสักพักได้ยินแล้วก็เงียบไป
ก็เลยถามว่ามีไหมคนข้างบ้านเนี่ยลูกอ่อน

น้อง ก็ยังไงก็เฟิร์นออกมาเนาะพี่รออยู่ข้างหน้านะน้องนะ
โทรมาก็ได้ถ้าไม่กล้าออกมาโทรมาโทรมาพี่ เนี่ย
คนก็คอมเมนต์บอกว่าโอ้โหเจ้านี่พูดเก่งเก่ง เหมือน

เป็นการทวงหนี้ที่โคตรน่ารักเลยอะ

ถึงบอกไงว่าไม่ได้กระโชคโฮกฮาก
ครับผม ก็แค่ดังไปตั้งแต่ท้ายซอยยันปากซอยนั่น ลักษณะเหมือน
คอมันแห้งอะเนอะพี่ก็รอเนอะค่ากับข้าวค่าเทอมลูกเนอะ

ใช่เออเหมือนงานแบบงานกาชาติอะไรอย่างนี้นะคะ
และจริงคือเขาเปิดเขาเปิดเพลงด้วยเป็นเพลงแปลงสแตนบายหล่อนี่แหละ
ก็คือวันนั้นยืมตังกูแล้วเมื่อไหร่สูจะคืนเงิน
แล้วมีทั้งร้องทั้งเต้นประกอบเพลงแบบสนุกสนาน

แต่ประเด็นอยู่ตรงนี้ค่ะถึงแม้ว่าจะเป็นการทวงหนี้ที่น่ารัก
หลายคนเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าขอบคุณที่ช่วยชี้แนะแนวทางในการทวงหนี้

ทำร้ายร่างกายแบบใช้กำลังเกินกว่าเหตุฉันโดนฉันกลายว่า
กระเทยฮุมาสี่ห้าคนไง องค์ใหญ่สีเขียวคือยุคนั้นมัน
ไม่มีกฎหมายทวงหนี้แต่ว่ายุคนี้มันมีแล้วว่าเออเจ้าหนี้อะทวงหนี้ยังไงได้บ้างมันมีกรอบ
ของกฎหมายอยู่อย่างเคสนี้ถ้าจะผิดก็คือหนึ่งมันมีการใช้เครื่องขยายเสียง
อืม แล้วก็สองมันมีประโยคนึงอะค่ะที่คุณพี่เจ้าหนี้
ที่แม้จะพูดด้วยน้ำเสียงน่ารักนี่แหละแต่ว่ามันมีประโยคนึง
ที่คุณพี่แกพูดทำนองว่าจะจ่ายหรือไม่จ่าย
อันนี้ก็เข้าข่ายหมินประมาทเหมือนกันนะคะ
แล้วก็การใช้เครื่องขยายเสียงเนี่ยเขาบอกว่า
มันทำให้เป็นการสร้างความเดือดร้อนรำคาญ
คือเสียงมันดังสำหรับคนอื่นอะไรแบบนี้
แล้วแต่ถ้ามีคนฟ้องนะ ก็ถือว่าเข้าข่ายครับผม
ทีนี้ถามว่าเอ้าแล้วเป็นเจ้าหนี้
แล้วลูกหนี้ไม่ทวงไม่มีอะไรคุ้มครองเจ้าหนี้บ้างเหรอ
คุ้มครองแต่ลูกหนี้ใช่ไหม
หนี้เขาก็บอกว่าเอาไม่เห็นใจเจ้าหนี้เลยนี่
เขาบอกว่าคือมันก็มีวิธีการแหละถามว่าทวงหนี้ยังไงให้ไม่โดนฟ้อง
คุณไปหาได้คุณโทรคุยได้
แต่คุณไม่ได้แบบมาประจานเขาโอ๊ยนี่เป็นนี่อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ ไปคุยที่บ้านไปและถ้ากรณี โอเค ก็มันไม่จ่าย

ฉันบล็อกไงเธอ เขาบอกแบบนี้ ถ้าสมมุติว่า คือทวงแล้วทวงอีกน่ารักแล้วน่ารักอีกโทรก่อนแล้วไปหา เขาอายว่า
ก่อแล้วอะไรก่อแล้วแล้วเขาไม่ยอมคืนใช่ไหมคะ ไม่มีไม่หนีไม่จ่าย อืม
ใดก็ตาม คุณต้องฟ้องศาลอย่างเดียวค่ะอ่า

คือมันคือคำว่ากฎหมายเนอะ

คุณก็ต้องไปไปแจ้งความไปฟ้องศาล
แล้วก็ให้เป็นกระบวนการดำเนินการของศาล

ถ้าเกิดสมมุติว่าสารตัดสินแล้ว

ก็ไปตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดียึดทรัพย์คือต้องเป็นกระบวนการ อย่าไปให้ใครยืมดีกว่า
คือเจ้านี้ต้องมีความอดทนมากเนอะใช่แต่ว่าจริงนะเรา

ขึ้นศาลกว่าทนายอีกก็เกินหมื่นนะแม่ ทนายรัชพลเลยบอกแบบนี้ ทนายรัชพลบอกแบบนี้เข้าใจเหมือนกันว่าเดี๋ยวไหนจะยังไง
ใช้ระยะเวลาขึ้นศาลทนายเสียเงินอีก เอาแบบนี้เวลาจะให้ใครยืมเงิน ครับผม อ่า
กสิ่งของจำนำจำนองไว้เลย อย่างน้อยที่สุด อ่าอย่างน้อยที่สุดมันก็จะไม่ขาดทุนซะทีเดียว นั่นแหละ เอาจริงจริง มีของมามามาแลกกัน อ่า อย่า
มุติอ่า มิ้ นยืมพี่หมื่นหนึ่ง นาฬิกามิ้นแปดพัน พี่ขอนาฬิกามาก่อน อ๋อ ตาไว้ก่อน มัน ก็พูดอ่า เออ อะไรเงี้ยไม่ว่าถอดไว้ ก่อน ใช่ และสำคัญที่สุดนะคะ แนะนำแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นเงินหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักอะไรก็ตามนะ เพื่อไม่ให้มี
ปัญหาในภายภาคหน้า คุณช่วยทำลายลักษณ์อักษรไว้ด้วยค่ะ เขียน อ่า

ว่านายเอยืมเงินนายบีจำนวนเท่านี้
คืนภายในวันนี้หรือจะผ่อนคืนก็ว่าไปแล้วมีลายเซ็นทั้งสองฝ่ายแบบเนี้ย ถ้าสมมุติไม่รู้ทางกฎหมายก็ใช่ว่าจะเออฉันนี่โอ้โหมีเช็คเอางี้
กว่าสัญญาเงินกู้กูมีครบหมดอะ เออ ไม่ อ๋อคือ อ๋อมดเซ็นสัญญาเงินกู้ด้วยเหรอ คือมีทนงทนายว่า มีหมด ของพี่มดก็คือ แต่ปรากฏว่าไม่มี

มันแบบทุกอย่างมันมีทางออกหมดนะ ลายลักษณ์อักษรและลายเซ็นสำคัญที่

มานั่งล่างให้หรอกแค่เขียนให้เข้าใจว่าฉันยืมเงินเธอเท่านี้
ฉันจะคืนเท่านี้ผ่อนจ่ายหรืออะไรก็ว่าไป

ก็ต้องทำตามกระบวนการศาลคือไปฟ้องศาล

ไปกู้แบงค์เอาเหอะ นี่ไงล่ะ

ยิ่งทำอย่างนี้กู้นอกระบบมันจะยิ่งเยอะ

กู้แบบโหดมันจะเยอะมันก็จะวนไปกับปัญหาเดิมๆอีกถ้าสมมติไม่
เหมือนอะไรวะคนก็ไม่อยากให้กู้
กู้ไปปุ๊บเราก็ไม่รู้จะได้คืนหรือเปล่า
อย่างบางคนสมมุติจะยืมอะฉันหลับตาทำบุญไปเถอะ

ใช่คือหมายถึงว่าถ้าใครที่สมมุติอีกข้อนึง
ถ้าตัดสินใจจะให้ใครยืมเงินแล้วค่ะให้คิดเผื่อใจไว้เลยว่า
ไม่ได้คืน ไม่ได้ ไม่ได้ถ้าได้คืนเหมือนถูกหวย ไม่ได้คืนใช่ ใช่
แต่มันต้องเตรียมใจไว้ตั้งแต่ตอนนั้นก่อนเลย
คิดซะว่าเงินหาย ถ้าใจไม่พร้อมจะให้ยืม
ก็เอาของมาจำนำจำนองหรือ หรือถ้าสมมุติให้ยืมแล้วเดือดร้อนอะ

เพราะเราคิดไปว่าคนยิ่งสนิทกันเท่าไหร่ยิ่งไม่ได้คืนเท่านั้น อ่าใช่ถูกต้องนะครับผมแล้วทำให้คนแบบทะเลาะกันก็เยอะคนสนิทกันเลิกคบไปก็เยอะเรื่องนี้ ถูกต้อง จริงๆเรื่องเงินมัน เข้าใคร
ใครเนาะ มีเงินก็นับเป็นน้องมีทองก็เรียกเป็นพี่แต่ถ้ามีหนี้เราคือพี่น้องกันนะฮะ ครับผม เอ้าเมื่อวานนี้มีคลิป พระโอ้ตอนนี้ข่าว
พระเยอะเนอะ โอ้โห เมื่อวานมินเปิดให้ พี่ดู มด อ มไม่เว้นแต่ละวัน อ๋อพี่มด ไม่ทันได้ดู ไม่รู้องค์ไหนแต่ว่า หนูไม่รู้ จะพูดยังไงดี เลยอะ เออ อะไรอืงค์ไหน ฮาร์ดมาก โหด มากอะเออ นะฮะวันนี้มีเรื่องราวของพระอีกแล้ว นะ ครับ ไหนเธอส่งให้ฉันดูสิยายมิ้นเธอส่ง ให้ฉันดูหน่อยสิ นึกออกไหม คืออะ เอากับ ข่าวที่ยาย มิ้นเปิด องค์เดียวกัน นี่แหละกับข่าวนี้แหละที่ มิ้นเปิดเมื่อวาน
นี่เมียมิส่งคลิปมาจะได้เล่าอรรถรสนี้มาเพราะว่าเมื่อวาน
มิ้นขึ้นแล้ว ใช่ไหมอันเดียวกันไหม คนละอัน คนละอัน คนละอัน
คนละอัน คือเป็นคลิปพระสงฆ์ พระสงฆ์องค์เนี้ยระดับเจ้าอาวาสนะฮะ ระดับเจ้าอาวาสอยู่ที่ขอนแก่นใช่องค์เดียวกับหลวงแม่หรือเปล่า อืม
ไม่รู้แม่มัน ฉันว่าองค์เดียวกันนะที่เราเคยนำเสนอที่เอาไปซื้อบริการทางเพศกับเนน้อยอะ
ที่เรียนที่เรียนเรียนเรียนแบบว่า สูงใช่ไหม หลวงเจ้หลวงเจ้ คือ หลวงแม่
ฉันว่าน่าจะเป็นคนเดียวกัน ไม่แต่อันนี้มันคือเคสนี้ไง
แต่ว่าแต่ว่ามันมันเห็นไม่ชัดมันเห็นไม่ชัด
มันบอกไม่ได้หรอกว่าใช่เขาไหมเข้าใจหนูยัง
เฮด ยังไม่ได้ฟันธง อ่าฮะ มันฟันธงไม่ได้ เนี่ยมันก็ไม่ควรไม่รู้อะถูกต้องแหละที่คนไปไหว้พญา
ก่อน จ ริงๆนะ บางที จะใครจะหาว่างมงายอะไรก็แล้วแต่ถ้าสมมติพระที่แบบใส่ผ้าเหลืองที่เรากราบไหว้ไหว้นั่งถวายสังฆทาน ถวายเงินอะ ยังเป็นอย่างเงี้ยเออ ก็ไม่แปลกที่คนจะแห่ไปทำนะไปทำนะก็เพราะว่าไอ้ไข่ไปไหว้อะไรเงี้ยนึกออกปะ โอ้โฮคุณ แม่ อืมอา อืม

เงินสร้างหลังคาโบสถ์อยู่ไหน อ่า
แล้วก็โอ้โห ละเอียดใจเนอะ กูไหว้อะไรอยู่วะ อืม
อืม ไม่แต่ว่าอย่างที่บอกไงว่าเราอย่าไปศรัทธา

เราทุกถึงพูดเสมอว่าธุรกิจที่ดีที่สุดยิ่งกว่าขายน้ำขายทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเงี้ยนะ
คือธุรกิจสร้างความเชื่อสร้างไปเถอะความเชื่อ
เดี๋ยวแป๊บนึงเพราะมนุษย์ทุกคนเป็นคนสร้างปฏิหารให้กับสิ่งเหล่านี้อยู่แล้ว
ถูกป่ะใช่แล้วเมื่อปุ๊บอะตามช้างช้างหายไป
เราก็รู้สึกอุ้ยรู้ฟ้ารู้ดินวันดีคืนดีเขาก็บอกว่าอะ
เจอแล้วพระพระพระพระเก่าๆฝังอยู่ตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้น

ถูกต้องป่ะ แล้วแต่ใครที่แบบว่า ใช่
จะแบบว่าความเชื่อความศรัทธามีจริง

อีกเสียงนึงก็บอกอ้าวจะไปไหว้กันทำไมพญานาค

มาเจอวงการพระสงฆ์ที่เราจะเล่าอยู่เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเรื่อง

เนาะ เพราะว่าคลิปเนี้ยพระกำลังทำ oral sex
ที่ต้องเซ็นเซอร์แบบปื๊ดใหญ่ขนาดนั้น ออกอากาศเพราะว่ามันชัดเจนมาก
แล้วเป็นระดับเจ้าอาวาสแห่งหนึ่ง โอ้โหนี่น่าคิดนะฮะ
ที่วัดน่ะมีพระอยู่รูปเดียวแม่ดริ้งแรงดรังชอบเหลือเกิน
ดื่มสุรามึนเมา แล้วก็ชอบพฤติกรรม พาผู้ชายเนี่ยมานอนด้วย มีดริ้งด้วย
เอาจริงจริงใส่จีวอนกันเพื่ออะไรคะอาชีพอืม
ชีพที่จะหาเงินเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันครับเราจะไปเหมารวมกับพระทั้งหมด
อืมพระดีดีพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบโคตรเยอะเลยนะฮะ เยอะมากฮะ
พระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็เยอะ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยคณะกรรมการวัด
รวมทั้งผู้นำชุมชนเนี่ยต่างรู้เห็นด้วยก็ไม่ได้ดำเนินการพระสงฆ์
กับหาผลประโยชน์จากเจ้าอาวาสวัดนี้เพื่ออะไร
เพื่อให้ทางวัดเนี่ยมีเงินมีทองเข้ามาอืม
เมื่อวัดมีเงินมีทองเข้ามามันก็มีรายได้กับทุกคนนี่นะ
เกิดขึ้นในกุฏิเจ้าอาวาสค่ะ

ทั้งผ้าม่านโต๊ะเตียง
ทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิมแล้วก็ไม่คิดว่าที่ไหนเนี่ยเหมือนแบบนี้อีกเลย
คือตอนแรกคือลูกศึกลูกหางเขาบอกว่าพระองค์นี้ศึกจากพระที่เป็นเจ้าอาวาส

เหมือนตอนแรกเขาบอกว่าจะพาเจ้าคณะมาจับศึก

แล้วก็คุยเหมือนหยอกกันว่าจะกลับมาบวชใหม่
ไม่รู้ว่าสรุปตอนนี้ศึกไม่ศึกยังไงกันแน่
เพราะพฤติกรรมของเจ้าอาวาสวัดรูปนี้ไม่สมควรจะเป็นพระอีกแล้วนี่ไงอื
เรื่องดังกล่าวเนี่ยมีใครทราบหรือไม่นั้น
บอกได้ว่าชาวบ้านที่อยู่ใกล้วัดรวมถึงผู้ใหญ่บ้าน
หมู่บ้านต่างเนี่ยก็ไม่รู้จะดำเนินการยังไง

หากไม่มีพระก็ไม่มีเงินทำบุญเข้าวัด ครับ
แล้วเงินที่ทำบุญเข้าวัดนั้นก็ไม่ได้เข้าบัญชีพระ

เงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยเข้าที่ผู้ใหญ่บ้านหมด
เงินทำบุญเงินกาถิ่นบำรุงศาสนาที่ชาวบ้านร่วมกันทำบุญ

เห็นอย่างนี้ฉันก็กราบใส่พระแก่กับกราบนั้นเราก็ต้องกราบเนาะ

บ่รู้เรื่องเลย

บ่รู้เรื่องเลย อ๋อ

เป็นพยานได้ หลวงพ่อบริสุทธิ์
ฟ้าดินเป็นพยานได้หลวงพ่อบริสุทธิ์
เขาก็ศึกแล้วนี่ไงฮะ เนี่ยเขาก็ศึกแล้ว อ่าฮะ

คือเอาง่ายชาวบ้านเขารู้ว่าแบบว่าพระมักจะเมาสุราม
จะดื่มเครื่องดื่มชูกำลังครับผมแล้วก็มักจะพาผู้ชายมานอนด้วยเป็นประจำ
ไม่หรอกพระมันบวชง่ายไป อืม จริงจริงใช่ ผู้วิเศษก็เยอะถูก
พระเกจิก็โอ้โหหลังเยอะเหลือเกิน อืม
เอาจริงคือด้วยความที่มีนับถือคริสต์บางทีมิ้นก็ไม่รู้นะว่า

เกจิจริงแล้วเนี่ยก็เคยเป็นพระสายปฏิบัติ
ถามว่ามีไหมมีพระอย่างรู้อะไรอย่างเงี้ยมีมีอย่างพี่พระอาจารย์ของพี่ที่พม่า

ก็แบบว่าเหมือนเขาจะรู้อนาคตอะไรเขาก็รู้

แต่ถึงเวลาปุ๊บเขาก็จะไปใช้ชีวิตอยู่ในเมือง
ก็จะอยู่นอกเมืองไปเลย ก็จะปลีกวิเวกไปในป่า ปลีกวิเวกไป
แต่เราก็ไม่รู้หรอกว่าแต่เราอะแค่แบบว่า
คนไทยของเราสอนให้คนว่ากราบพระไหว้พระถูกต้องไหม ครับผม

บวชเพื่อเรียน
ใช่ครับ เหมือนคนต่างจังหวัดพ่อแม่เขาไปทำทำคนเหนืออย่างเงี้ย

พ่อแม่ก็ต้องไปทำงานกันเช้าถึงเย็นถูกต้องป่ะ
ก็สิ่งที่จะต้องเอาลูกไปไว้ที่วัด

ลูกได้เรียนหนังสือเหมือนกับลูกได้อยู่โรงเรียนประจำ

เขาก็แค่แบบส่งลูกไปเพื่อไปเรียนหนังสือ
แต่ขณะเดียวกันเนี่ยก็ถึงบอกว่า
พระปฏิบัติกับอาชีพพระ
หรือบวชเป็นพระมันต่างกันหมดนะ

ชนก็เคารพนับถือเป็นอย่างมาก

แล้วก็รู้ว่าพระองค์นี้เนี่ยเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
แล้วก็อาจจะเป็นพระวัดป่า
ที่ละทุกสิ่งทุกอย่างไม่จับเงิน
แล้วก็เวลาที่ถึงวิธีช่วงที่เขาชายเคร่งอยากจะเข้าไปปรณาตนเนี่ย
ก็หนีหายไปทุดงแล้วก็เข้าไปในป่าเพื่ออยู่กับตัวเอง
อันนี้ก็จะเป็นพระเกจิที่หลายคนนับถือนี่นะครับ
เพราะฉะนั้นก็ เมื่อกี้ก็ศึกแล้วเนาะ
ศึกแล้วเรียบร้อยนะครับผมออกมาพิสูจน์ความจริงว่าตกลงเรื่องราวจะจบยังไงนะครับ
แต่พระดีก็ยังมีอยู่เยอะนะครับคุณผู้ชมครับ
มาถึงเจ็ดเยาวชนรุมทำร้ายคู่อริฮะในที่ไหนในโรงพยาบาลครับ
ผู้ปกครองพาเข้ามอบตัวแล้วตำรวจเผยสาเหตุที่ลงมือนะฮะ
จากกรณีที่กลุ่มวัยรุ่นครับก่อเหตุทำร้ายร่างกายในโรงพยาบาลสมเด็จ
พระยุพราชกุชินารายนะครับอำเภอกุชินารายนะครับ

โอ้โห หมวกกันน็อกตีอีกนะฮะนี่สี่รุมหนึ่งห้ารุมหนึ่งนะครับมา ดูครับ ใส่ไม่ยั้งเลยครับดูครับคนเดียวฮะโดนลุมฮะ นี่ครับคุณ ผู้ชมครับโอ้โหดูฮะมาเป็นชุดครับ โอ้ยังไม่จบนะนี่ฮะยังไม่หนำใจยังไม่หนำใจครับว้ายอุ้ยแล้วล็อกไว้ด้วยอะ เอามา ซ้ำอีก
เองงงมาก เออมึนไปเลยน่ะ

เหตุการณ์ครั้งนี้นะฮะกล้องวงจรปิดบันทึกภาพไว้ได้ครับ
เรื่องต้นคาดน่าจะมีเรื่องทะเลาะกันมาก่อนครับล่าสุดเนี่ย
พันธุ์ตำรวจเอกบัณฑิตนะฮะสิงหประชาภูมิกับการ
สพกุชินารายจังหวัดกาลสินนะครับได้สั่งการให้
ตำรวจโทนะครับทิติพันธ์นะฮะนิติธรรมสารพลนะครับ
รองภูมิกับการสอบสวนสพกุชินารายนำตัวนายชีนามสมมุตินะครับ
เยาวชนอายุสิบเจ็ดปีซึ่งเป็นผู้เสียหาย
ถูกรุมทำร้ายร่างกายในโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกุชินารายนะครับ
มาสอบปากคำร่วมกับทีมสหวิชาชีพครับ
ประกอบด้วยพนักงานอายการนักจิตวิทยาแล้วก็นักสังคมสงเคราะห์นะครับ
สำหรับเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายเนี่ยในโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกุชินารายณ์นั้น
ขณะนี้ทราบตัวผู้ก่อเหตุทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ซึ่งมีทั้งหมดเจ็ดคนโดยทั้งเจ็ดคนเนี่ยเป็นเยาวชนระหว่าง
อายุระหว่าง สิบห้าถึงสิบเจ็ด ปีส่วนผู้เสียหายเนี่ย
ก็เป็นเยาวชนเช่นเดียวกันครับสิบเจ็ดปีเช่นกันนะฮะ
แล้วก็ทั้งสองฝ่ายเนี่ยเป็นนักเรียนคนละ โรงเรียน กัน โอเคจ้ะ เริ่มวัด
จากการสอบสวนเบื้องต้นคู่กรณีทั้งสองฝ่ายมีการก่อเหตุทำร้ายร่างกายกันก่อนที่จะมีเหตุการณ์ในโรงพยาบาลสาเหตุเกิดมาจากอะไรไหมทราบไหมฮะเกิดมาจากเรื่องเขม่นกันส่วนตัวครับทั้งนี้เนี่ยผู้สื่อข่าว
งานว่าผู้ปกครองของเยาวชนทั้งเจ็ดคนเนี่ยพาบุตรหลานของตนเนี่ยเข้ามามอบตัวซึ่งหลังจากมอบตัวแล้วก็ติดตามตัวครบทั้งเจ็ดคนแล้วเนี่ย
พนักงานสอบสวนจะนำตัวทั้งเจ็ดคนไปสอบปากคำรวมกับทีมสหวิชาชีพนะครับ
ที่สำนักงานอัยการจังหวัดกาฬสินธุ์ในวันพรุ่งนี้ครับโดยเหตุการณ์ดังกล่าวจะต้องแบ่งออกเป็นสองประเด็น
ประเด็นแรกคือการทำร้ายร่างกายกันก่อนที่จะมาก่อเหตุที่โรงพยาบาลนะครับในส่วนประเด็นที่สองเป็นการก่อเหตุทำร้ายร่างกายกันในโรงพยาบาล
ซึ่งเรื่องนี้อยู่ระหว่างการดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายนั่นเองครับ นะฮะ ไปครับ มีเสียงตำรวจด้วยลอง ฟังหน่อย ไปฟังเสียงตำรวจกันสักนิดนึงฮะ ทั้งหมดนะมาที่สภ.นะครับ แล้วก็อาจจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาเลย
นะครับเมื่อแจ้งข้อหาเสร็จแล้วก็เดี๋ยวอยู่ในขั้นตอนการสอบสวนปากคำโดยสห
รวบรวมกับสหวิชาชีพนะครับทำการสอบสวนนะ จะเป็นพรุ่งนี้น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะ
ที่นัดกันไว้น่าจะเป็นพรุ่งนี้ครับ อืมนี่ฮะ เรียบร้อย นะครับผม น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะ
กล้องวงจรปิดจับไว้ได้หมดนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ไปเบรกสักครู่นะเดี๋ยวกลับมาใส่ไข่กันช่วงหน้าครับ
พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทน โลชั่นมิสทีนไวท์สปาโรเซ่
เอาละความฝันของพวกเราเมื่อก่อนคือไว้ผมยาว ถูกต้องมาช่วงเด็กนักเรียนอะ อ่าใช่
หนูก็เป็น ถ้าลองทรงมานี่กรี๊ดแล้วอะ มันก็มีคำถามมาตั้งแต่ ยุคแปดศูนย์เก้าศูนย์
ทรงผมมันจะทำให้เด็กเรียนเก่งไหม ทรง ผมมันจะทำให้ ไม่เกี่ยว ใช่มันเกี่ยวอะไรกับคะแนนหรออืม
แต่เคยถามเขานะคะเมื่อก่อนตอนเราเด็กเด็กยุคยุคแปดศูนย์เก้าศูนย์มันมีเห่าไงอ่า
เข้าใจเขาว่ามันมีเหาต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยคือมันยังไม่มีวิธีแชมพงแชมพูเมื่อก่อนมันได้มีเยอะอย่าง
นี่พูดถึงผู้ชายใช่ไหม อันในเคสผู้ชายใช่ไหม ไม่เพราะถ้าผู้หญิงต่อให้ตัดสั้นเห่ามันก็อยู่อยู่ดีมันต้องโกนป่ะเห่า เมื่อก่อนนี้ ถ้า
มันคือความสะอาดอะใช่มันคือแบบว่าเด็กต้องการความเรียบร้อยอันนี้คืออันนี้คือเหตุผลของเขา
แล้วสมัยก่อนคือแชมพูกำจัดเหาเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างน้อย ค่อนข้าง น้อย หายาก อ๋อน้อยมัน ก็เลย
จนวันนี้คำถามนี้มันอยู่ตั้งแต่เราอายุหลักหน่วยจนเป็นหลักสิบ หลักเลขหนึ่งจนเป็นเลขสี่เลข สาม ครับ อืมอืม
วันนี้ รัฐมนตรีตรีนุษย์เขายกเลิกระเบียบทรงผมให้อำนาจว่าต่อไปเนี้ย
เอาละจะไว้ผมสั้นผมยาวเนี่ย กำหนดทรงผมได้เลยไว้สั้นไว้ยาว ครับ อืม
เมื่อก่อนดารา ดาราเวลามาถ่ายละครยังต้องโกนชุดส่งนักเรียนมากันอยู่เลย
ใช่บ๊อบเข้าหูนะ อืม มันก็เลยกลายเป็น skinhead เยอะไง
เพราะมันจะหล่อกันหมดเลยอะเพราะช่วงสิบกว่าเลยช่วงสิบกว่า

คือวันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ

มันถึงเวลาที่เราจะต้องแก้ไขปรับปรุงกฎระเบียบกระทรวงศึกษาแล้ว

เมื่อก่อนนักเรียนจะต้องโดนตัดผมประจานบ้างแหว่งอะไรอย่างเงี้ย
หนูโดนตัดโดนหักคะแนนโดนทุกเทอม

แต่หมายถึงว่าสภาพจิตใจของเด็กที่โดนล่ะเป็นไง
หนูยังโชคดีที่หนูไม่ได้โดนตัดจนแหว่งจนแบบที่เคยเป็นข่าว
คือเขาแค่ตัดส่วนที่ซอยออกให้มันแล้วก็ให้มันเหลือแบบ
โอเคก็คือตัดพอรู้ทรงได้นะ

เขาก็ได้ลงนามในระเบียบว่าด้วยการยกเลิกระเบียบ
แล้วก็เสนอไปที่เลขาธิการคณะรัฐมนตรีแล้ว นะฮะ ครับ
เพื่อให้ประกาศในราชกิจจานุเบกษา

โดยกระทรวงเนี่ยได้ยกร่างแนวนโยบาย
เกี่ยวกับไว้ทรงผมนักเรียนของสถานศึกษาเนี่ย
หนึ่งการไว้ทรงผมของนักเรียนของสถานศึกษา
ในสังกัดสาธารณะของของกระทรวง ศึกษาธิการเนี่ย
แล้วก็สถานศึกษาในการกำกับของศึกษาธิการ
จะไว้ผมสั้นหรือผมยาว
ซึ่งสถานที่ศึกษาแต่ละโรงเรียนเนี่ยก็กำหนดได้เอง

เอาตามแบบว่าตามพันธกิจตามบริบทตามความเหมาะสม
ครับผม นะฮะแล้วก็แต่ละสถานการศึกษา
ก็สถานศึกษาในศึกษาธิการในสังกัดศึกษาธิการ
แล้วก็สถานศึกษาในการกำกับของดูแลของศึกษาธิการเนี่ย
ดำเนินการกำหนดแนวปฏิบัติเกี่ยวกับทรงผมนักเรียนไว้ได้เลย
ก็คือให้เป็นแบบโรงเรียนตกลงกันเอง

เพราะว่าบางโรงเรียนเขาก็มีให้ไว้ผมยาวได้แต่ก็ต้องมัดให้เรียบร้อย
ให้ถักเปียไม่ได้แบบไม่ให้ปล่อยแต่บางโรงเรียนเขาก็ยังให้สั้น

แล้วมปลายอะผมยาวได้แต่ว่าต้องแบบ
ถ้าไม่ถักเปียก็ต้องรวบติดบงติดโบอะไรอย่างงี้ให้เรียบร้อย

แบบบางทีครูก็มีคนครูทั้งรุ่นใหม่และรุ่นที่อยู่ด้วยกัน
เพราะว่ากว่าจะเกษียณครูก็หกสิบหกสิบห้าเนอะ
ก็จะตีกันในโรงเรียนว่าอู้อันนี้

พวกมาใหม่พวกทำร้ายแบบพวกส่งเสริมเด็กอะไรอย่างนี้

แต่เด็กก็จะบอกว่ามันยุคสมัยไม่เหมือนกัน

คือเหมือนพอโลกมันเปลี่ยนอะก็มันก็ต้องแบบใช่

มินว่าอยู่ที่ความเหมาะสมมากกว่า
คือโอเคล่ะอาจจะเป็นสิทธิ์เนาะ

แต่คุณก็ต้องดูว่าหนึ่งคุณอยู่ในเครื่องแบบอะไร

อยู่กับใครทำหน้าที่บทบาทอะไร
ก็คือแค่ ทำให้มันเหมาะสมแค่นั้นเอง ทำหน้าที่ของตัวเอง

เด็กไม่อยากให้เด็กโตเร็วเกินนึกออก

เคยประท้วงกันทั้งมปลายเลยนะครับ

แล้วก็ยืนบนสะพานลอย

หนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยลงด้วยวันนั้น
จ้า หายหมดเลยฮะ โอ้แล้วเหลือใครเรียนอะทั้งชั้น

เรารู้สึกว่าถ้าเราไว้รองทรงได้อะมัน

เราเจ๋งแบบเราเจ๋งที่ไว้ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วย
ระเบียบแล้วมันก็ทำไม่ได้ ด้วยฉันว่าเมื่อก่อนมันด้วยด้วยยุคอะเราแบ่งกันนะนี่คุณอยู่วัยเรียนนะ
ถูกต้องไหม อันนี้คือวัยทำงานนะ อันนี้คือคนแก่นะ อย่างทุกวันนี้มันไม่มีแล้วอะ ใช่ ถูกต้อง อืม
ไม่มีวัยเรียนเห็นไหมเด็กที่วัยเรียนทุกคนรวยกว่าเด็กที่ทำงานอีก ถูกต้องป่ะ ถูกต้องอ่า
ดาราที่แบบว่ายังเรียนหนังสืออยู่อะรวยกว่าที่ดาราที่ทำอาชีพ
ยุคสมัยมันเปลี่ยนไป ครับอ่า ยุคสมัยเปลี่ยนไป คนแก่ก็ไม่มีอีกแล้ว
ถูกต้องป่ะใช่ค่ะเพราะเรากำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุครับค่ะ
มันก็ต่างกันไปหมดแล้วอะ อืมนะฮะ แล้วอย่างงี้แบบบรรดาลูกสาวเหรอแม่
ก็อนุญาตนะ บางมหาวิทยาลัยก็อนุญาตให้ใส่ชุดผู้หญิงไปเรียน
ฉันว่าในอนาคตได้ ในอนา ยัง

เพราะตอนนี้คือถ้าในมองในการแบบว่ายอมรับซึ่งในเพศสภาพแล้วอย่างนี้ในมหาลัย
อนุญาตในในบางมหาลัยนะที่บอกเออ แต่งตาม วุฒิภาวะโตขึ้นแล้ว ทำไมวัน
หน้าแองจี้ผ่อง อ๋อได้เงินได้เงิน เอากล้องส่องไปใหม่
ส่วนตัวแล้วเหรอ จี้ มีแฟนส่วนตัวแล้วเหรอโอ้โห อะไรนะ
มากเลย เขาเขาทดสอบเทคโนโลยี ไฟดวงใหม่

เดี๋ยวนี้เธอจัดไฟให้กับตัวเองแล้วว่า ตัว

เขาทดสอบกล้องแม่รู้ไหมกล้องตัวนี้ต่อไปอะ

นี่กล้องวงจรปิดเหรอเออเอาตัวใหม่เหรอ ตัวใหม่เนี่ย

พี่เช้าอ่านข่าวอยู่แม่กำลังกินเคี้ยวกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บเขาเห็นหมดเลยนะ
แล้วแบบจัดไฟให้แองจี้กูงงมากเอ๊ะทำไมหน้ามันผ่องวันนี้
โหตายเดี๋ยวนี้ไม่จัดไฟให้แองจี้ว่ะ
ไม่ธรรมดามีกล้องจับเดี่ยวแองจี้แล้ว
อ่า เกินเบอร์แม่
สุดยอดเปิดไฟไดหมึกฮะ

ฉันเป็นคนที่ชอบเหมือนฉันรู้ไงว่ากล้องผิดนิดนึง

เธอกำลังหาซีนถ้าได้กล้องออนแอร์ใช่ไหม

ใช่ แล้วเวลากล้องจับ
พูดไม่หยุดเลยอะดูสิ
เหมือนแบบโอป้าซีรีส์เลยอะ
ปกติไฟมันจะอยู่แค่นี้ถูกต้องไหม เอ๊ะทำไม ใช่ใช่ใช่

ผ่องไหมล่ะอะตัดแค่นั้น

งจี้รุ่นเธอจัดไฟให้ตัวเองผ่องกว่าพิธีกรแล้วเหรอ เลิศเนาะ

กูขอไฟผ่องมาสามปีสี่ปี

ไม่ได้ เออ ที่ผ่องกว่าฉันอีก ไม่ได้

เขาทดสอบกล้องว่าโอเคไหม
หนูก็เพิ่งรู้ก่อนเข้ารายการเมื่อกี่นาที

แม่ค่ะไปกฎหมายข้าม

คุณแม่คะอย่าปกติจะเรียก

วันนี้ที่คาดผมไม่ค่อยโดดเด่นนะเน้นหน้าที่เด่น
ป่องขนาดนั้นน่ะเออ

จริงเมื่อสัปดาห์ก่อนถ้าจำได้มันครบรอบหนึ่งปีคุณหมอกระต่าย

ที่คุณหมอกำลังจะข้ามถนนกลับไปที่โรงพยาบาล
คือเรื่องนี้หลังจากเรื่องนั้นเนี่ยมันก็มีเรื่องของการรณรงค์เกี่ยวกับทางม้าลาย
มากขึ้นมีการถึงขั้นออกกฎหมายเพิ่ม
มีการถึงขั้นทาสีทางม้าลายใหม่ให้เห็นชัดให้กว้างขึ้นให้ใหญ่ขึ้น
ล่าสุดวันนี้นะคะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่า
กฎหมายจราจรฉบับใหม่เนี่ยจะเน้นเพิ่มโทษค่ะ ครับ

ทำผิดซ้ำก็เพิ่มโทษย้ำเข้าไปอีกเลย
แล้วก็จะเน้นเรื่องความปลอดภัยของประชาชนของคนใช้รถใช้ถนน
โดยเฉพาะเรื่องการใช้ทางม้าลายนะคะ
เขาอยากที่จะให้ทางม้าลายเมืองไทยมันปลอดภัยจริงเหมือนเมืองนอก
ไม่ใช่ที่คนบอกว่าทางม้าลายก็คือทาง ตายอะที่หลายคนบอกอะ ทาง มรณะแบบนั้นนะคะ สำหรับกฎจราจรใหม่เขาบอกแบบนี้นะคะถ้าใครไม่หยุดให้คนข้ามทางม้าลาย อา ครับ อืมอือฮึ อืม
นั่นหมายถึงตำรวจสามารถเรียกคุณศรีพันธ์ได้เลย

ทำไมเรียกแพงออกก็กฎหมายใหม่ออกมาแล้วว่า
ไม่เกิน สี่พัน บาทแปลว่าเขาจะเรียกคุณ สี่พัน ก็ได้เหมือนกัน

ถ้าไม่หยุดให้คนข้ามทางม้าลายนะคะ
และจะตัดคะแนนความประพฤติทันทีหนึ่งคะแนนด้วย
คือเดี๋ยวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเราทุกคนที่มีใบขับขี่เขามีคะแนนแล้วนะคะ
คะแนนความประพฤติในการขับขี่บนท้องถนนนะคะ
ทุกคนจะมีคะแนนอยู่ทั้งหมดสิบสองคะแนนเต็ม
ถ้าคุณทำผิดหนึ่งคุณจะโดนตัดไปทีละแต้มทีละแต้มทีละแต้มไปเรื่อย
แล้วก็จะมีระบบบันทึกคะแนนความประพฤติด้วย
ถ้าใครเหลือศูนย์คะแนนปุ๊บ
คุณจะต้องถูกพักใช้ใบขับขี่เก้าสิบวันก็คือประมาณสามเดือนสามเดือน

แต่ถามว่าทุกวันนี้ก็ขับกันเนอะ

ถ้าคุณฝ่าฝืนขับรถในช่วงที่ถูกพักใช้ใบอนุญาตขับขี่เนี่ยนะคะ
คุณจะมีโทษจำคุกสามเดือนปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท
และถ้าคุณถูกพักใช้ใบขับขี่แปลว่าทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า

คุณจะโดนพักใช้ใบขับขี่มากกว่าสามเดือน
แล้วถ้าคุณยังถูกสั่งพักใช้ใบอนุญาตขับขี่เป็นครั้งที่สี่อีก
เขาจะพิจารณาเพิกถอนใบขับขี่เลย

เพิกถอนเลยเพิกถอนก็แปลว่าคุณก็ไม่มีสิทธิ์ขับรถอะ

เพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าอยากจะมาชวนกันรณรงค์ให้ช่วยสร้างความปลอดภัย
ในการใช้รถใช้ถนนของบ้านเรากันหน่อย

ต้องจำข้อนี้ได้เนอะว่าถ้าเจอทางม้าลายให้หยุด

คุณต้องชะลอดูว่าเออมีคนจะข้ามไหม

แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณชะลอดูแล้วไม่มีคนข้าม

แม้กระทั่งในทางม้าลายนั้นเนี่ย
มีสัญญาณไฟจราจรหรือไม่มี

ชะลอเพราะมันเคยมีเคสที่แบบมอเตอร์ไซค์ขี่มา

ถ้าสมมุติจะทำรูปธรรมมันก็จะต้องทำให้

เรามีเงินซื้อเสาไฟกินนาลี
เพราะฉะนั้นทาสีทางม้าลายคงไม่แพงกว่า
เสาไฟกินรีหรอกถูกไหมล่ะ

สามล้านเนี่ย ถ้าสมมุติเรามีเงินซื้อเสาไฟกินอะไร
ไอ้ทาสีทางม้าลายมันคงไม่แพงหรอก
หรือว่าไอเดียที่ถนนรัชดาพิเศษตรงสารอาญานั้นน่ะ
ผมเห็นด้วยนะที่เวลาที่รถอยู่ในเลนเนี่ย
จะเป็นลูกคลื่นที่มันบลืดบลืด บลืด อันนั้นดีฮะ อ่าอ่า ลดความเร็ว

อ่า ใช่ครับ ถูกต้องป่ะมันก็จะ แต่เราไม่จำเป็นจะต้องให้วัวหายก่อนแล้วค่อยมาล้อมค
ถูกต้อง หรือไม่ก็ ทำก่อนที่จะถึงทางทางม้าลาย จริงค่ะ
ก็อาจจะมีเส้นที่มันเป็นขั้นเนี่ยก่อนถึง
เพื่อให้คนขับเนี่ยได้รู้สึกตัวว่าจะถึงทางม้าลายแล้ว
อันนี้ก็เป็นสัญญาณที่ดีเหมือนกันครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะนะครับ
เดี๋ยวเบรกก่อนครับช่วงหน้าเกิดอะไรขึ้นครับ

ใช่ใครทำแม่ผมเดี๋ยวเจอกัน

ภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ ไปค่ะ เอาละ ยังไงครับ
ยายดิวอริสลาซัดไม่หยุดสี่บอ
จนแบบว่าหลายคนไปตามกว่าใครเป็นใครอะไร
ยังไงที่แองจี้เคยบอกว่ามีดาราเด็กคนนึง
เดี๋ยวนี้กลายเป็นคนร่ำคนรวยซื้อโรงแรมที่อังกงปิดได้เนอะ
กลายแบบโอ้โหเป็นเรื่องราวที่คนพูดถึงกันเยอะพอสมควร
ใช่ครับ คือดิวเนี่ยออกมาโพสต์ข้อความแฉครอบครัวสี่บ่อใบไม้
เปิดเว็บพนันออนไลน์ชื่อมาเกาะ
ดแปดแปด ยายดิว นี่ดิวเหรอคะ

อ่า ทำเอาโซเชียลนี่แตกตื่นมากเลยฮะ
พร้อมกับคว้าหาว่าเอ้ยใครวะคือคนคนนั้น
สี่บ่อใบไม้จนกระทั่งมีการเปิดวับหนึ่งบ่อใบไม้ในครอบครัวนี้
เป็นอดีตแฟนเก่าของนางนั่นแหละ
และอีกหนึ่งบ่อไม้เป็นถึงตำรวจอีกด้วย
ใช่ครับเป็นพี่น้องกัน เนี่ยอ๋อเขาเป็นพี่น้องกันเหรอ
พี่น้องบสี่บอใบไม้ชื่อบอใบไม้หมดเลยทั้งสี่คน

เป็นพี่น้องกันสี่คน แฟนเก่าของน้องดิว

คบกัน ก็คือยายดิวออกมาแฉแฟนตัวเอง

ก็คือยายดิวก็มามาแฉแฟนเก่าของตัวเอง

ก็คือเหมือนกับเหมือนกับความรักเริ่มแบบไม่ค่อยลงตัว
เพราะว่าช่วงที่ดิวคบกับคนนี้เนี่ย
เขาก็จะเป็นนักธุรกิจด้วยแล้วก็เป็นช่างภาพด้วย

อันนี้คือแฮชแท็กก็ดีต่อใจสักอย่างหนึ่ง
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยรูปภาพที่เขาถ่ายให้เนี่ย
ดิวก็จะลงช่วงนั้นที่คบกันก็จะลงลงลงแต่รูป
แต่ตัวเองก็มีความสุขแล้วก็มีอยู่วันหนึ่งรู้สึกว่า
น้องดิวอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วเขาเนี่ยไปเที่ยว
น้องดิวก็เลยรู้สึกว่าทำไมไม่มาดูแลหนูล่ะ

ประมาณนั้นอาจจะมีแบบเรื่องราวสะสมกันมาตั้งแต่แบบ
ค่อยนิดทีละนิดทีละหน่อยทำให้ดิวตัดสินใจเลิก
พอเลิกเสร็จก็มาเจอกับเซบาสเตียน

วงในเหมือนกันนะเนี่ย ก่อนหน้านี้ก่อนหน้า
แต่ตำรวจเขาออกมาพูดเลยว่าหลักฐานมันไม่เพียงพอ
ล่าสุดเมื่อวานนี้ตำรวจได้ออกมาพูดแล้วว่าหลักฐาน

ก็พอพอมันไม่จบตรงที่มัน
พอตำรวจบอกว่ามันข้อมูลไม่พอ ตามต่อไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยอืม ครับ

เขาบอกว่าไม่สามารถทางสอทเนี่ยเขาออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าว
ไม่สามารถดำเนินการกับเว็บพนันดังกล่าวได้
เนื่องจากไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะเอาผิด
ล่าสุดเนี่ยดิวก็ออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับประเด็นนี้อีกครั้งหนึ่ง
หลังจากที่มีแถลงข่าวซึ่งครั้งเนี้ยนางก็ไม่ปล่อยนะไม่

หมายเหตุบ่อใบไม้ที่เป็นตำรวจลางานได้ขนาดนั้นเลยเหรอ

เพราะหลักฐานไม่เพียงพอนะอ้าวตำรวจลางานได้ขนาดนั้นอีกเหรอ
จ้าที่ตำรวจก็ลาได้สิบห้าวัน สิบห้าวันแต่ได้ข่าวว่าเนี่ยลาไปสิบกว่าวันแล้ว
เก่งจัง อ่ายังไม่จบนะฮะ
ตำรวจที่ไม่ใช่ตำรวจตำรวจที่ไม่ต้องทำงาน

สังคมรอและติดตามเธออยู่นะจ๊ะ

ก็ไปอยู่ก็มาตุดจีนก็พาหลานไปสวัสดีคุณปู่

แล้วก็ตามต่อด้วยอะนะเหมือนภาคแบบเป็นคุณชูวิทย์อีกเวอร์ชันหนึ่งเลยอะ
ไม่ยอมจบนะครับผมนะต้องตามต่อแล้วกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
อะมาถึงอีกหนึ่งเรื่องราวกันบ้างครับคุณผู้ชมครับ
เป็นเรื่องราวของใครว่าดาราติดหนี้นะครับผมแกปเปอร์วรฤทธิ์นะครับ
ใช้ชีวิตอู้ฟู่รู้สามคำใบ้ตบเข่าฉาดนี่ กำลังเป็นดราม่าร้อนแรงของนะฮะ อืม
วันเลยทีเดียวนะครับจากกรณีที่แกปเปอร์วรริสนะครับ
ภูมิกับชื่อดังนะครับออกมาโพสต์ข้อความว่ามีนักแสดงท่านหนึ่ง
ได้ติดหนี้ตนเนี่ยหลักล้านครับทิ้งภาระให้ตนแล้วก็ผู้ใหญ่เนี่ย
เป็นคนรับผิดชอบตีหน้ามึนหน้าเฉยพร้อมดราม่า
หากต้องการเอาตัวรอดสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับแฟนคลับรักเนี่ย
แฟนคลับสงสารบ้านหลังใหญ่โตมีรถหรูใช้แบรนด์เนมมีรสนิยมดีมีเทส
แต่กลับไม่ใช้หนี้สินครับปีใหม่นี้เนี่ยตนไม่ขอปล่อยผ่านนะครับ
อย่ามองว่าผมแรงเลยเพราะว่านะครับถ้าเป็นคุณเนี่ย
เงินเป็นล้านคุณจะนิ่งเฉยหรือไม่จากวันนี้เนี่ยถึงวันนี้อ่า
จากวันนั้นถึงวันนี้ผ่านไปแล้วสองปีครับ อืม

ติดต่อมาเป็นที่เรียบร้อยซึ่งตอนแรกคิดว่าจะคุยกันเรื่องนี้
แต่กลับเฉยไปคุยเรื่องอื่นครับคนรอบข้างเนี่ยเขารู้หมดนะฮะ
แต่เขาเนี่ยบอกว่าไม่รู้ไม่ได้รอถึงสิ้นเดือน
ถ้าไม่ชัดเจนคงต้องฟ้องต้องประจานก็คือต้องประจาน
ตนไม่ใช่คนใจร้อนให้เวลาสองปีแล้ว
ตนไม่เดือดร้อนเรื่องเงินนะครับ
แต่เงินเนี่ยก็ไม่น้อยแล้วก็อยากให้เขาออกมาแสดงความรับผิดชอบ
เรารู้จักเขากันมานานลงทุนด้วยกันไม่อยากจะเอาเรื่องเอาราวเลย
อยากเจรจากันก่อนนะครับผ่อนจ่ายก็ได้ฮะ
ถ้าไม่ไหวก็บอกนะฮะจะได้ไม่เอาเรื่องเลย
และเราเนี่ยจะไม่บอกว่าคุณเป็นใครแค่มาขอโทษเรา
อีกไม่นานเขาก็จะดังแล้วอืมดูครับคิดตาม
ใช่ฮะแสดงว่าอาจจะมาใหม่
แล้วก็อาจจะเป็นแบบว่าดาราใหม่ที่ใช้ชีวิตหรูหรา
มีแบรนด์เนมไม่ในนี้เขาคำใบ้นี่ไง
เขาบอกให้คำใบ้สามอย่างถูกต้องนี่มีคำใบ้สามอย่าง
แล้วเขาบอกว่าหนึ่งมีงานละครเล่นละคร
สองมีภาพยนตร์ สามมีซีรีส์ที่เพิ่งจบไปทางช่องอมรินทร์ เล่นหนัง
เนี่ย อุ้ยอันนี้แรง อืม เริ่มสโคปเข้ามาแล้ว
ใกล้แล้ว ส่วนมีคนคาดว่าดาราคนนั้นคือ ซีรีส์ชอตสิ
น้องอู๋นวพลแกปเปอร์ยืนยันว่าไม่ใช่แน่นอนนะครับ
เขาบอกว่า อีกไม่นานคนนี้เนี่ยก็จะดังแล้ว
แต่ไม่รู้ว่าพอดังแล้วจะดับเลยหรือเปล่า และเขาก็มีคนรู้จักเยอะด้วย
แอปทำไม แคปเปอร์บางทีก็แอปเกิน หนึ่งมีงานละครสองมีภาพยนตร์
สามซีรีส์เพิ่งจบไปเออดู

สองปีแล้วยังไม่ใช้ไอ้แกป้อมเป็นผู้จัดทำไม

เมื่อกี้จะให้ดิวโทรนี่ให้แกปเปอร์โทรด้วย

ก็คือวีดีโอคอลไปเลยจ้า

แจ็คเก็ตมือสองสู่แฟชั่นระดับโลก

หวนหวนคืนวงการแฟชั่นระดับโลกอีกรอบนึงนะคะ

ไม่ว่าจะเป็นต่างหูสร้อยคอกำไรจากบูการีทั้งหมดเลย
ถ้าจำกันได้ เสื้อตัวนี้แหละค่ะ
ครับซึ่งเสื้อตัวนี้เนี่ย คุณชมพู่อะ
เขาไปเลือกซื้อด้วยตัวเองที่ตึกแดงจตุจักร
เป็นเสื้อผ้ามือสองสไตล์วินเทจ ไปกับป้อมวินิต
เออแต่นี่นี่ไงลุคเห็นไหมเลิศปะล่ะ
อยู่ที่ไม้แขวนเสื้อ เออ แล้วตอนนี้คือหลังจากคลิปเนี้ย

ตึกแดงที่ครั้งนั้นมีประวัติ

ตึกแดงที่เป็นตึกแดงของฉัน

วันนี้คือคนจีนลงเยอะมากแม่
เงินก่อสร้างส่วนยังมีเงินกูอยู่ด้วยนั่นน่ะ

แค่ป้ายสลักศิลาจารึกเป็นชื่อมดดำแล้วแปะไว้ที่ตึกแค่นั้นเอง
เงินเหลือสามแสนบาทเพราะตึกนั่นแหละ เออ อุ้ยแรง

แน่นมากแล้วหลังแม่ชมไปรีวิวแล้ว
คนไปของวินเทจเยอะแล้วของมีตุ๊กตุงตุ๊กตัวญี่ปุ่นอะไร
ทุกคนก็คือตาค้างกันไปเลยด้วยความสวย จ้า อืม อืม
มาเป็นลุคที่แบบแม่ไปบ้างสิแม่ก็ไปได้แม่ไปบ้างสิ
เฮ้ยลูกนี้น่ารักเนาะ ไม่ไม่เคยเห็นเขานี่ประเทศญี่ปุ่น
จังเลยอะ หน้าม้าเนี่ย นี่ ตัวเองคนที่ไปดาราเกาหลีที่ไปไปหามาดามแป้งที่สนาม
ชื่ออะไรนะตัวเองอ่าน้องที่เล่นเรื่องอ่าอีเทวอน
นางเอกอีตาวันไปดูบอลไทย เออไปหามาดามแป้ง ไปดูบอลท่าเรือนะ
ใช่ใช่ใช่นะครับเห็นมาดามแป้งถ่ายรูปคู่
คนคนที่ไปขึ้นรถเมย์ชื่ออะไร คอนนาราเหรอ อ๋อที่รีวิวรถเมย์สองชั่วโมงเหรอ
ก่อนนะ เออเขาก็เก่งเนาะ ใครอะ ดาราเกาหลีมาเมืองไทยเยอะนะตอนเนี้ย
มีดาราจีนด้วยมีน้องหยางหยางก็มา ไม่ น้องหยางหยาง เออใช่ใช่ใช่ใช่
เป็นคนจีนที่ดังมากอยู่ที่พาพ่อแม่มาเที่ยวหน้าจุดจีน
แล้วก็เด็กไทยก็กลับมาหลายคนมีน้องแพทิกมีน้องนายแล้วก็น้องซันนี่
เกวลีนก็ยังอยู่มีน้องเนเน่คนนึง ที่ไปเป็นดาราประเทศจีนเหรอเธอ
ใช่ค่ะสี่คนห้าคนนี่ไงผัวคุณกุ๊บกิ๊บไงบี้ก็มาไง
เออเออใช่ คุณบี้อะ เออตอนนี้คุณบี้ก็
ว่าเดี๋ยวจะมีหนังอะไรอะแบบซุนก่อกงแล้วคนไทยจะได้ไปเล่นใครวะ
หนังหงอคง เออที่ดังดังอะเป็นหนังหนังฟอร์มใหญ่ของจีนเขาเลยอะ
เดี๋ยวจะมีดาราไทยได้ไปเล่นเนี่ย อะ พักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาดูหน้าใหม่
มาถึงเรื่องราวของน้องอินดี้อินทัชกันครับ
คุณผู้ชมครับเกิดอะไรขึ้นครับตอนนี้โพสต์เดือดใครทำแม่ผมเดี๋ยวเจอกันฮะ
ลูกชายของพี่ฮันนี่พัดศรแล้วก็พี่บีธีรพงศ์นะครับ
ได้โพสต์ข้อความเดือดเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาครับโดยระบุว่า
ใครทำแม่ผมผมไม่ยอมนะครับเดี๋ยวต้องเจอกันหน่อย
ท่ามกลางคนในวงการบันเทิงเนี่ยรวมถึงแฟนๆต่างเข้ามา
คอมเมนต์ถามกันยกใหญ่ว่าเกิดอะไรขึ้นพร้อมทั้งแสดงความเป็นห่วงหนุ่มอินดี้มากมายนะครับ
งานนี้เนี่ยยังไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณแม่ฮันนี่กันแน่นะฮะ
คงต้องให้อินดี้ออกมาชี้แจงถึงเรื่องดังกล่าวด้วยตัวเองนะครับ
ปกติลูกเขาเป็นคนที่แบบว่าเขาใจเย็นมาก
เย็นมากนะใช่ครับลูกเขาใจเย็นและชิวมากนะ
ส่วนตัวโดยโพสต์ข้อความปกป้องลูกนะครับผมกลับว่าใครทำลูกของแม่
แม่ก็ไม่ยอมเหมือนกันรู้เรื่องนะคะ ไม่รู้เหมือนกันครับ ใครทำอะไรนางวะ
ตอนนี้โอ้ยังหาสาเหตุไม่ได้แต่น้องอินดี้ขึ้นแล้ว ไปดูหน้าพจน์อานนท์
ปีนี้ห้าสิบสองจะห้าสิบสามแล้ว นี่นี่ไงน้องมิ้นมาแล้วเวอร์ชันถอดหมวก

ถูกต้องนะครับหน้าเดฟหน้าเรียว

เมื่อก่อนเขาปั้นดาราแบบยุคนั้นเยอะ

เดี๋ยวเขาให้เขาทำเองเขาเล่นเองสิเธอ

ไม่ก็แม่บอกว่าแม่จะแก้คืนแก้แค้นคืนเขาไง

เออตาสวยอะตาสวยกับปากสวย
นี่เขาทำทั้งหมดเจ็บแค่ไหนพจน์เธอไม่เจ็บเหรอ?

คุ้มไงนี่กลับมาหน้าแบบ เหมือนกับทุก

แล้วฉันถามฉันอยากจะผูกกับเพื่อเอวให้ตัวเล็กอย่างนี้นึกออกป่ะ
กระเพาะแล้วแบบเป็นไง ต้องนอนโรงพยาบาลสิบสี่วันเธอ อ่าที่ไปผ่า อ่า
แล้วก็แบบว่ามันกินอะไรไม่ได้เขาบอกอารมณ์พี่มดอะจะฉุนเฉียวมากกว่านี้อีกสามสิบเท่า
ถึงกูอ้วนอย่างนี้เถอะ ที่ตึกบอกเลยแม่อยู่ต่อเถอะ อย่าไปเลย ถ้าเกิดอารมณ์เป็นฉุนเฉียวอีกสามสิบ
ถูกต้องคือคือแม่อารวาสแล้วอะ เขาบอกกินมันกินข้าวไม่ได้มันก็จะผอมลงแบบกับมันไปรัดกระเพาะ
ก็แต่ก็ หิว ฟังแล้วรู้สึกหิวแล้วหนู อ๋อ มีผลต่ออารมณ์ไงใช่ นะ เนาะ อะพรุ่งนี้ก่อนเคารพธงชาติเรากลับมาเจอกันใหม่นะฮะวันนี้ไปกันก่อนสวัสดีฮะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม ครับผม สวัสดีครับ สวัสดี ค่ะ สดกว่าไทย